คนรอคอยครับผลพิสูจน์ผ้าขาวที่คาดว่าจะเสีย
เกี่ยวข้องกับกรณีการเสียชีวิตของคุณแตงโม ค่ะ
มวยล้มต้มคนดูครับ วันนี้กระทรวงยุติธรรมแถลงแล้ว ยังไงคะ
ผ้าขาวเนี่ยที่ว่ามีเลือดเลือดอะเลือดผู้ชาย ค่ะ
เลือดผู้ชายและอะไรที่อยู่บนผ้าไม่ได้เกี่ยวข้องกับแม่น้ำเจ้าพระยาเลย
ผลตรวจออกมาแล้วนะคะ มาดูรายละเอียดครับ
นายสมชายแสวงการครับประธานคณะกรรมธิการสิทธิมนุษยชน
สิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภค
และคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันสมาชิกวุฒิสภา
ได้รับพยานวัตถุซึ่งอ้างว่าเป็นภาพของคุณแตงโม
ที่ใช้ในขณะเสียชีวิตส่งมาจากต่างประเทศ
แล้วก็ส่งให้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ตรวจสอบครับ
ผลการตรวจพิสูจน์ปรากฏว่า
คราบเลือดที่อยู่บนผ้าเป็นของมนุษย์ผู้ชายครับ

ส่วนหยดเลือดที่พบตรวจสอบการกระจายตัวพบว่า
ไม่ได้เกิดจากการฆาตกรรมแต่ตั้งใจทำให้เกิดรอยเปื้อนครับคุณผู้ชมครับ
ส่วนเส้นผมล่ะเส้นผมที่อยู่บนผ้าที่เป็นเส้นสีดำ
ก็เป็นของมนุษย์ผู้ชายครับ
แต่อันนี้ไม่สามารถตรวจพิสูจน์ได้ว่าเป็นเชื้อชาติใด
แล้วเศษผงอะไอ้เศษผงเศษอะไรดำที่อยู่บนบนผ้าเนี่ย
ไม่ใช่ดินหรือโครนที่อยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาครับนะครับ
ไม่ใช่เลยที่จะอยู่บริเวณจุดเกิดเหตุ
นอกจากนี้ยังพบว่าผ้าที่คุณแตงโมใช้ในวันเกิดเหตุ
มีรอยขาดสองรูแต่อันนี้ไม่มีรอยขาดครับ
ยังรับฟังไม่ได้ว่าเป็นการกระทำความผิดฐานฆ่าผู้อื่น
ตามที่มีการร้อง หากสืบสวนแล้วไม่พบความผิด
เดี๋ยวล่ะเดี๋ยวล่ะทีนี้ล่ะจะยุติการสืบสวนในคดีนี้
โดยจะให้เวลาจนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ขณะที่กระทรวงยุติธรรมนะครับที่ผมบอกเดี๋ยวล่ะเดี๋ยวล่ะ
จะดำเนินคดีในข้อหาแจ้งความเท็จ
และความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
กับบุคคลที่สร้างหลักฐานปลอม
รวมถึงอาจรวมถึงบังแจ๊กด้วยครับ
ความวุ่นวายใช่ไหมว่าเฮ้ยอันนี้มันมีคราบเลือดมันมีการฆาตกรรมซึ่งข้อเท็จจริงเนี่ย มันอาจจะไม่ได้มีสิ่งเหล่านี้ก็ได้ ใช่ไหมครับแต่พอพิสูจน์ออกมาแล้วมันกลายไปเป็นเลือด ยุโรปบวกแขกอะ มันก็
เลือดใครอะ ยอมไปดูแผลหน่อยอยากรู้เหมือนกันหรือใครไปเจาะเลือดให้ เอามาเทซะขนาดนั้น
นี่แหละฮะก็ คลาย ความ สงสัย กันไปถามว่า บิดเบือน เรื่อง ก็นี่
แต่จริงผมว่าก็ไม่เหนือความคาดหมาย
จากคุณผู้ชมที่ติดตามติดตามข่าวการเสียชีวิตของคุณแตงโมมา